มีคนอยากลองของค่ะคือตอนนี้เนี่ยทางราชการโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเนี่ยขอความร่วมมือบอกว่า
อย่ารวมกลุ่มกันเป็นก้อนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โพสต์คลิปเลยนะคะบอกว่ามามารวมตัวกันไปแข่งรถไปซิ่งกัน
เนี่ยนอกจากกล้ามากกล้าลองของท้าเย้ยกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะ
ยังก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่ศรีราชาชลบุรีด้วย
สุดท้ายแล้วไม่รอดค่ะตำรวจตามไปรวบตัวหัวหน้าแก๊งได้แล้วนะคะ
นั่นก็คือนายสิทธิชัยสำริทหรือว่าแอมนาพร้าวอายุสามสิบเก้าปี
นายคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งกะลาดำแล้วก็อีกหมวกหนึ่งนะ อืมอื
เป็นแอดมินเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าหลังถนนเมืองชนบุรี
ที่สุดแล้วถูกตำรวจสพศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ควบคุมตัวมาโรงพักแบบนี้ค่ะเมื่อวานช่วงค่ำแล้ว
ตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือสนับสนุนให้ผู้อื่นขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ถามว่าตำรวจเนี่ยเขาไปรู้ได้ยังไงว่านายคนนี้นายแอมเนี่ย
ไปนัดรวมตัวกับพวก ก็นี่ไงไปโพสต์คลิปไง เธอเย้ยฟ้าท้าดิน
โพสต์คลิปข้อความชักชวนให้กลุ่มวัยรุ่นออกมารวมตัวมั่วสุมแข่งรถในทางสาธารณะ
นัดหมายกันที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตทสาขาข้าวหลามเวลาห้าทุ่มของเมื่อวาน ค่ะ
แล้วมีการวางเงินเป็นเดิมพันด้วยนะวางเงินเป็นเดิมพันในการแข่งรถแต่ละรอบรอบละ สองพัน บาท
โอ้โหหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมวัยรุ่นเนี่ยสนใจรับชมกันเยอะ
แชร์ข้อความนี้ต่อต่อต่อต่อต่อโหแชร์กันเยอะนะ
แล้วพฤติกรรมแบบนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปค่ะ
นอกจากจะเป็นการรวมตัวเย้ยกฎหมายเย้ยนายกรัฐมนตรีที่ประกาศขอความร่วมมือออกมาแล้วว่าห้ามรวมตัวกัน
พฤติกรรมแบบนี้ยังสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ชาวบ้านที่พักอาศัยในอยู่บริเวณนั้น
รวมถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากนายแอมหรือว่านายสิทธิชัยเนี่ย
หัวหน้าแก๊งกะลาดำเนี่ยนะคะสารภาพเขาบอกว่าไงคุณรู้ไหมว่า
บอกว่าเป็นคนโพสต์ข้อความแล้วก็คลิปวิดีโอจริงแต่อ้างบอกว่าที่โพสต์ไปเนี่ย
จริงแล้วต้องการที่จะชักชวนให้วัยรุ่นไปแข่งขันกันในสนามแข่งรถ
ที่จังหวัดปฐุมธานีแต่การสื่อสารเนี่ยมันผิดพลาด
ก็เลยวานขอโทษสังคมคือแม้ว่าคุณจะบอกว่าการสื่อสารผิดพลาด
อยากจะรวมตัวไปแข่งรถที่สนามแข่งรถที่ปฐุมธานี
ตอนนี้เขามีการประกาศใช้พรบควบคุมโรคติดต่อ ห้ามรวมตัวกัน
ห้ามเปิดสนามแข่งรถนั่นแปลว่าคุณทำผิดกฎหมายข้อนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงคุณก็ผิดอยู่ดี ใช่นะตำรวจดูด้วยนะคะ
ห้ามก่อนนะคะช่วงนี้ห้ามก่อนนะคะอย่าต้องให้ถึงขั้นใช้ยาแรงกันเลยเนี่ยนะคะ